กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ ก็ติดตามเราได้ในทุกช่องทางโลกโซเชียล
ทั้ง Facebook Live ทั้ง YouTube ทั้งแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
แล้วก็ส่งข้อความมาคุยกันผ่านทางไลน์นะคะวันนี้เนี่ย
ชาวเน็ตดูคึกคักมากนะอาจจะต้นเดือนหรือเปล่า

มีคนจำพี่มิวได้บอกว่าจำได้เล่นละคร

ตีใหญ่ บอกว่าชอบคุณเข็มตั้งแต่หกโมงเช้า

ชอบคุณเขมสอนจากเรื่องตีใหญ่

ตีใหญ่เนี่ยหลายปีนะ

ตีใหญ่ที่พี่มิวเล่นเนี่ยคือพี่หนุ่มสอนรามเป็นตีใหญ่

อิจฉามีความอิจฉา

แต่นานมากแล้วคุณผู้ชมขอบคุณมากนะที่จำกันได้
คุณผู้ชมก็คงจะอายุพอกับดิฉันใช่ไหมล่ะ

อรุณสวัสดิ์เดือนใหม่นะคะคุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียล
วันนี้วันศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ
แน่นอนเรื่องราวบนโลกโซเชียลยังมีให้ติดตามกันมากมายค่ะ

สำหรับใครที่โอ้โหเห็นพาดหัวข่าวต้องอึ้งไปเลย

เขาถูกแฮ็ก เฟซบุ๊ก จากการเข้าเว็บไซต์เหล่านี้

เรื่องราวเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ใช้ Facebook
อยากยิงตำรวจกรุงเทพ
โอ้ โ หแล้วก็เขียนยาวเลยนะอื้อ ฮื อ
เจ๋งเหรอเดี๋ยวจะเจอจะยิงให้เป็นม้าเลยตำรวจกรุงเทพ
แล้วก็มีข้อความแบบ aggressive มากนะคะ

ใช่ค่ะเป็นภาพออกมาแบบนี้นะคะ
ก็คล้ายกับการเป็นการท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอน

บอกโอ้โหอะไรจะเบอร์นี้กันเลยทีเดียวนะคะ
บางส่วนตั้งข้อสงสัยว่า

เจ้าของเฟซบุ๊กอาจจะถูกผู้ไม่ประสงค์ดีนะคะ
แฮ็กเฟซบุ๊กแล้วก็นำไปโพสต์เรียกแขกค่ะ
ซึ่งบางรายที่รู้จักผู้ใช้เฟซบุ๊ครายนี้เนี่ย
ก็อ้างว่าปกติแล้วเด็กหนุ่มเจ้าของ เฟซบุ๊ก account นี้เนี่ย
ไม่เคยมีพฤติกรรมที่ส่อแววหัวรุนแรง
แล้วก็มีการแนบภาพขณะเจ้าของเฟซบุ๊กตัวจริงนะคะ
เดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจด้วย
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ตรงกับหน้าโปรไฟล์
ก็ดูเรียบร้อยนะดูแบบว่าเป็นคนจิตใจเย็นนะ

ซึ่งเรื่องนี้สอบถามไปยังนายมงคลสันติเมธากุล
อายุ ยี่สิบ ปีนะคะเป็นชาวอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กเยลโลสามบาทห้าสิบนี่แหละค่ะ
ต่อมาเพื่อนก็แจ้งเข้ามาทางแฟนสาวของเขานะคะ
บอกว่าแอคเคาน์เฟซบุ๊กของนายมงคล
มีการโพสต์ปล่อยข้อความที่ไม่เหมาะสมออกไป
ช่วงช่วงเย็นวันอังคารนะคะเขาก็เลยเดินทางไปแจ้งความ
ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรหัวหินค่ะ

ว่าไม่ได้เป็นผู้โพสต์ข้อความอยากยิงตำรวจนะคะ
แฟนสาวได้รับข้อความแบบนี้

แต่ปลายทางตอบกลับมาว่า
โอ้โหเขียนถามว่าทำเพื่ออะไรคะแฟนไม่ได้เป็นอะไรนี่

จากนั้นคนที่แฮ็กเนี่ยปลายทาง
ได้ส่งเลขบัญชีให้โอนเงิน หนึ่งพัน บาท
เพื่อที่จะบอกว่านี่เป็นการแลกกับการหยุดการก่อกวนแบบนี้นะคะ
นายมงคลเอาชื่อบัญชีไปตรวจสอบค่ะ
พบว่าผู้แฮ็กเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ซึ่งล่าสุดยังไม่ได้รับการติดต่อจากตำรวจนะคะว่าสามารถจับคนแฮ็กนี้ได้หรือเปล่า
แต่ขณะเดียวกันก็นายมงคลก็ค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะตอนนี้

จากตำรวจหัวหินบางส่วนเนี่ยยังคงตามหาตัวนายมงคลค่ะ
แล้วก็มีเพียงร้อยเวรที่รับแจ้งความเท่านั้นที่รู้เรื่องราวทั้งหมดนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์ค่ะ
นอกจากนี้นายมงคลยังเล่าด้วยนะคะว่าสาเหตุที่ถูกแฮ็กเนี่ยอาจจะเป็นว่า
ส่วนตัวเขาชอบเข้าเว็บไซต์ที่มีพาดหัวคลิกเบส
หลอกล่อให้คลิกเพื่ออ่านต่อ

โอ้โหสิบแปดบวกอะไรแบบนี้หรือคลิปนี้คุณเห็นแล้วต้องอึ้ง
คลิกไปอาจจะเป็นแบบว่าแม่ค้าขายกับข้าวไม่มีอะไรเลย
เป็นบ่อยเห็นบ่อยเหมือนกันเพราะว่าเป็นเว็บเหมือนหลอกให้เข้าไปอีกหน้าหนึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่งเว็บเหล่านี้เนี่ยนะคะคือเรียกว่าเว็บ clickbait มีการอาจจะใส่โค้ดเพื่อจะดักเก็บข้อมูลรหัสผ่านนะคะ แล้วก็นำมาก่อเหตุในครั้งนี้นั่นเอง
หลายคนก็เอ๊ะไปเล่นคอมที่ อินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรือเปล่า

เนื่องจากเข้าใช้บริการครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองค่ะ

นั่งนิ่งเลยช่างภาพช่างภาพแอบคุยกับสเตจ
แล้วก็หัวเราะ เบสอืมอะอะอะอืม
พอแอบถามว่าขำอะไรกันชี้มาที่คุณเขมสอนแล้วก็ซิบบอก

พี่มิ้วอ่านจากแบบหนังสือพิมพ์คือเป็นข่าวที่เชื่อถือได้แน่นอน

ไม่โดน ไม่โดนแน่ ตัดปัญหาที่ดีที่สุด ไม่โดนแน่นอน
อย่าคิดมาหลอกเข็มมาสอนหนูขาวใช้ไม่ได้ดิจิทัลใช้ไม่ได้กับเธอ
ไม่ได้ค่ะ โอสกูค่ะ

คอมเมนต์นานยังยากเลย

ปล่อยให้นางฟ้าไอทีเขาเล่าไปโซเชียลไป
พี่มิ้วฟังอย่างเนียน

มีทั้งเขาอยากจะได้รายได้จากโฆษณา
เยอะกับมีการดักรหัสข้อมูลแบบนี้

ส่วนใหญ่เว็บพวกนี้มักจะเป็นเว็บที่แบบว่าดูภาพเซ็กซี่

พวกที่เป็นเหมือนข่าวโหดภาพข่าวโหดดูเนี่ย

อันนี้ส่วนใหญ่เกือบจะทั้งหมดเลยที่เป็นคลิกเบส ใช่

บ่อยใช่ไหม ไม่ใช่เห็นหัวข่าวบ่อยแล้วก็รู้สึกโหอะไรกันขนาดนั้นเลยแต่เรา

อาจจะไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เขาพาดหัวก็ได้นะคะ ใช่ค่ะ